ทองบางสะพานเป็นทรัพย์ในดินสินในน้ำเกิดมาภายใต้แผ่นดิน
คุณไปขุดไปพบไปเจอตรงไหนก็สามารถนำขึ้นมาใช้ประโยชน์มามาเคารพบูชา
นำมาทำแหวนสร้อยสร้อยข้อมือได้หมดทองคำที่ดีที่สุดของประเทศไทย

ทองบางสะพานเป็นทรัพย์ในดิน
ศิลป์ในน้ำ ในอดีตประมาณเกือบสองร้อยปี
เวลาไม่มีเงินใช้ เขาก็แบกพั่วถือเรียง

ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงเขาก็ได้ทองคำขึ้นมา
แล้วเอามาขายก็ซื้อข้าวซื้อของ

ก็ฟ้ากระป๋องฟ้าเลียงฟ้าพั่ว

ก็ได้ทองขึ้นมาก็เอามาขาย
เพราะฉะนั้นไม่เดือดร้อนเลย
เพราะว่าเขามีขุมทรัพย์
ที่เป็นทองคำบางสะพานอยู่

จึงเป็นที่มาของหมู่บ้านนักขุดทอง

อยากไปร่อนทองของจริงแล้ว

รับเป็นลูกสาวคนสุดท้องกันเนี่ย
ทองบางประพาเนี่ยมันต้องใช้ความพยายาม

เหมือนไปตกปลาเนี่ยมันจะได้ทุกคนไหม

เพราะฉะนั้นคนมาร่อนทองร้อยคนก็อาจจะได้สักสิบคน

นอกจากไหว้พระขอพรแล้วเนี่ย

คุณต้องมาไหว้หลวงพ่อตาหมวก
เพื่อขอทองจากท่านก่อน

เหมือนกับปู่โสมที่เฝ้าทองคำ
อยู่ณบริเวณถ้ำตะหมวกแห่งนี้
ขณะนี้เรายืนอยู่ที่สะพาน

ตรงนี้คือสะดือทองคำหรือจุดศูนย์กลางของ

นักท่องเที่ยวที่อยากมาท่องเที่ยวร่อนทอง

นี่คือวิสาหกิจชุมชนคนร่อนทอง
ค่าเช่าหนึ่งร้อยบาทเท่ากันหมดมาตรฐาน
ไฮไลท์ถ้าได้ทอง
คุณก็สามารถนำทองที่คุณได้กลับบ้านไปทันที
เพราะเขาถือว่าเป็นของขวัญที่ธรรมชาติให้กับคุณ
เอามาเลยหลักการนะครับ
เมื่อขุดดินจากกองแล้วก็หิ้วมา
หิ้วมาถึงก็มาส่งให้คนที่อยู่ไม้สอง

อ่าโอเคไม้สามก็เริ่ม
เริ่มด้วยวิธีหนึ่งก็คือขยำ
เอาให้หินเอาขยำไปเลยเหมือนคั้นกะทิ
พยายามบีแล้วก็เอาหินก้อนใหญ่ออกไป ทองไม่อยู่กับหินก้อนใหญ่แน่นอน

ทีนี้พอหินเริ่มหมดก็จะมาอย่างนี้

เรียงเทคนิคภูมิปัญญาครับ

หลักการร่อนก็คือจะน้ำเข้ามาเอาทรายออกไป
น้ำเข้าทรายออก

ถ้ามีทองนะครับหลังจากใส่ไปแล้ว
ถ้ามีทองนะครับก็จะเหลืออยู่ก้นเลี้ยงให้เราได้

เอาอันนี้มืออาชีพอันนู้นใช่ไหม

เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย

ก็อยู่ประมาณสักพันหนึ่งอะ
บริเวณเนี้ยทองมันจะสวยที่สุดแหละ
ที่อื่น มันจะไม่ใส่แบบนี้ไงมันจะขรุขระ อืม
อมหินมั่งอมดินมั่งมันจะ แดง อืม
แล้วถ้ามีคนมาขอซื้อคุณยายอึ่งขายไหมคะ
ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ขายสะเก็บไว้บูชา
เพราะว่าต่อไปมันก็คงจะหายากขึ้นเรื่อย
เรื่อยๆอะ แล้วทองที่นี่ต่างจากที่อื่นยังไงอะคะที่บอกว่าเป็นทองนพคุณนะคะ พุทธคุณ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเนี่ย ไม่มีปน
คือเราเอาไปบูชาได้คือไม่ต้องปลุกเสกอีก
ผ่านการปลุกเสกจากธรรมชาติมาแล้ว
บางคนเขามาด้วยความศรัทธาจริงๆเขาก็เจอเรียงเรียงแรกเนาะเจ๊
เหมือนคนกุยบุรีเนาะเขามาด้วยความศรัทธาจริงๆ
เขาไม่เกี่ยงว่าค่าอุปกรณ์หนึ่งร้อยบาท
อุ้ยตั้งหนึ่งร้อยบาทเลยเหรออะไรถ้าไม่ได้ล่ะนู่นนี่นั่นอะไรเขาไม่เกี่ยงเลย

อันนี้เขาเรียกว่าทองไหลนะคะ

มีหลายขนาด แต่ว่าสามารถเอาเก็บไว้บูชาได้ค่ะ

รวมกันให้ได้แบบหนึ่งหุ่นก็อยู่ที่พัน

วันนี้ผ่านมาห้าเรียง

แล้วก็ทองจะเอามาทำอะไรต่อคะ

เราจะเป็นที่รวบรวม
องค์ความรู้เกี่ยวกับการร่อนทองทั้งหมดนะครับ

แล้วก็ นำทองที่ได้มาเนี่ย
ทั้งสี่รูปแบบมามาแปรรูป

เนื่องจากว่าการที่เราได้ทอง

เราอยากจะทำให้ลูกค้าเนี่ย

เพื่อเพื่อที่ว่าการเผยแพร่ทองบางสะพานเนี่ย

แล้วก็กันกันสิ่งไม่ดีได้

ที่เปอร์เซ็นต์ทองเยอะที่สุดในโลก
ที่ได้มาที่ได้จากกระบวนการร่อนทองนะครับ

ใช้ทองผงบางสะพานล้วนในการทำ

เก้าสิบหกจุดห้า แอส สอง เป็นงานทองเกล็ด
แล้วก็จะมาแปรแปรรูปเป็นใส่เป็นตะกรุด
หรือว่าเราอาจจะมาขึ้นรูปเป็นรูปอะไรก็แล้ว

ทองเม็ดเนี่ยก็จะมาทองเม็ดก็จะเป็นทองแบบนี้นะครับ
จะมาเลี่ยมใส่กรอบเพชรนะครับ
หรือว่าทำเป็นเขี้ยวเสือนะครับ
หรือว่าแล้วแต่ว่าลูกค้าอยากได้แบบไหน
ซึ่งเรามีทั้งแหวนสร้อยกำไลต่างหูจี้
ซึ่งเราเราเอามาแปรรูปให้ตรงกับลูกค้าที่ลูกค้าเขาเขาสนใจ

ทองหินเนี่ยผมเรียกเขาว่าทองสามกษัตริย์นะครับ

ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะหายาก นะครับ
กระบวนการในการหาทองเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่แบบ
แบบร่อนทองนะครับในคลองทอง
แบบขุดในบ่อเป็นหลุมลงไป

ที่บางสะพานเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสักสี่แบบ
ที่ชาวบ้านเขายังทำอยู่ การขุดแบบบ่อหรือว่าการทำเหมืองเนี่ยจะได้เป็นทองเม็ดก้อนใหญ่ กระบวนการในการร่อนทองเนี่ยเนื่องจากว่ามันทำมา สามร้อย กว่าปีแล้ว ขุดแล้วขุดอีกขุดแล้วขุดอีก
ดังนั้นส่วนใหญ่ที่จะได้จากการร่อนทองนี่คือทองผงหรือว่าทองเกต
นอกจากโชคดีมากๆนะครับก็อย่างล่าสุด
เมื่อไม่นานที่เป็นข่าวก็นั่นคือกระบวนการร่อนทอง
แต่ที่ที่หายากที่ได้เป็นทองเม็ดบ่อยๆจะเป็นบ่อทองมากกว่า
เมื่อกี้จอยไปร่อนทองมา ก็ได้ทองด้วย ครับ
อยากให้พี่โจ้ช่วยวัดให้หน่อยได้ไหมคะว่าเอาไปทำอะไรได้บ้าง อ๋อ

แทบแทบมองไม่เห็นเลย นะครับ แทบมองไม่เห็นเลยนะ
อันนี้จะเป็นทองผงนะครับอันนี้เป็นตาชั่งเนาะ
ถือว่าโชคดีมากๆเลยเนี่ย นะครับ
ปรากฏว่าตาชั่งของพี่อันนี้เค็มไม่เคยขึ้นนะครับ
น่าจะประมาณสักสักสามหลีสิบหลีเท่ากับหนึ่งหุน

ถ้าซื้อกันโดยไม่ชั่งก็ถ้าเห็นแล้วก็
เอาสักสองร้อยสามร้อย ใช่ สองร้อยสามร้อย

ยังนะโอเคนะครับเป็นของมงคลนะเก็บไว้
แต่อยากรู้ว่าถ้าจอยจะเอาไปแปรรู
จอยสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ก็ทองผงอย่างเนี้ยเอาไปทำแหวนสร้อยกำไลได้หมดเลย

เพราะว่าในในในการทำเนี่ยเขาจะไม่ผสมทองอันอื่นนะ

วิธีการเช็คว่าเป็นทองบางสะพานแท้ไม่แท้
ก็จะมีวิธีการดูอยู่ สักสี่แบบนะครับ

แบบสองนี่ก็จะเช็คด้วยหมาลำหรือว่าหยกขาว
ถ้าเราขัดขัดทองถ้าเป็นทองที่เปอร์เซ็นต์สูงนะครับ

เราเห็นไหมครับนี่นะครับเวลาผมถูตรงนี้นะครับ

นะครับ จะวาวขึ้นมา เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหม อื
อันนี้คือคือทองเปอร์เซ็นต์สูงนะครับ
จะวาวขึ้นมาถ้าเกิดเป็นเป็นทองเปอร์เซ็นต์ต่ำเนี่ย
จะไม่ขึ้น ผมยกตัวอย่างว่าผมใช้กรอบทองอันนี้ นี่

เนี่ยก็คือดูทางกายภาพดูหินดูแร่
มีกล้องจุลทรรศน์ที่เอาไว้ขยาย
เพื่อเพื่อตรวจสอบว่าอันนี้เป็นทองแท้ไม่แท้
ทองบางสะพานเนี่ยเป็นเป็นทองความเชื่อ

เครื่องประดับต่างนะครับแม้กระทั่งการสร้างพระ
ก็จะมีทองบางสะพานเข้าไปติดอยู่ในองค์พระ
แล้วเราก็เอามาใช้เอง
แล้วปรากฏว่ามันมันเกิดสิ่งที่ดีๆกับตัว
เราก็อยากจะบอกต่อถ้าเราคิดย้อนกลับไปว่า
ในในการเกิดชั้นทองคำหรือว่าในในการเกิดเกิดทองคำเนี่ย
จะต้องอยู่ในชั้นหินดาน ตัวชั้นดาน
ซึ่งชั้นเนี้ยอายุของเขาประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ปี
ดังนั้นเนี่ยทองเม็ดทองผงทองเกล็ดแล้วแต่เนี่ย
บอกได้ว่าแทบจะเป็นโบราณวัตถุอย่างหนึ่ง
ถ้าวันหนึ่งเราสามารถที่จะตรวจสอบอายุของมันได้
มันอาจจะกลายเป็น ของที่มีมูลค่ามากๆกว่านี้ก็ได้
มันอาจจะกลายเป็นของที่มีมนุษย์ค่ามาก